เพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวใช่ไหม

เครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างก็ใช้น้อยลง

แล้วไปเห็นว่าบินที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาจดไว้อะอืม

มากกว่าหน่วยไฟที่เขาใช้

ใช่ฮะ นี่ฮะพี่วัชรพงศ์เจ้าของบ้านในจังหวัดเชียงใหม่

ตัวเลขมิเตอร์หลังจากที่พี่เขาได้รับบินเรียกเก็บค่าไฟฟ้าเดือนล่าสุดคือ
พฤศจิกายนเป็นตัวเลขมิเตอร์ที่จดครั้งล่าสุด
มันมากเกินตัวเลขปัจจุบันบนมิเตอร์ไปเกือบร้อยหน่วยครับ
ทำให้ค่าไฟฟ้าก็เพิ่มขึ้นไปด้วย
พี่วัชรพงศ์เขาบอกว่าที่บ้านเขาเนี่ยมีเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ทั่วไปนะ
ที่คนเขามีกันพัดลมทีวีตู้เย็นเครื่องปรับอากาศ
ที่ผ่านมาเขาใช้ไฟฟ้าเฉลี่ยเดือนละไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบหน่วยต่อเดือนครับ ค่ะ
แต่ของเดือนพฤศจิกายนเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยยี่สิบสี่ หน่วย
ทั้งที่เป็นหน้าหนาวเขาก็ไม่ค่อยเปิดแอร์หรอก

ก็เลยไปดูตัวเลขบนมิเตอร์ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนครับ
คุณผู้ชมฮะ นี่เราเทียบให้ดูฮะครับ
ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ หน่วย
แต่ในบินเมื่อวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนทางซ้ายนะ
อยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หน่วย
พี่วัชรพงศ์ก็เลยรู้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจดเกินไปเกือบร้อยหน่วย

ก็เลยร้องผ่านทางออนไลน์ไปยังกฟผ.
ให้แนะนำแนะนำให้เอาหลักฐานเนี่ยเข้ามาร้องเรียนที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหางดงครับ

แล้วมองว่า พี่เขามองว่าแบบนี้มันผลักภาระให้ประชาชนหรือเปล่า ทาง
ทั้งที่ความผิดที่เกิดขึ้นมันเป็นของเจ้าหน้าที่นะ
เอาไปฟังพี่เขาหน่อยฮะ มันเยอะขึ้นกว่าปกติครับแทนที่หน้าหนาวเนี่ยคือเราไม่เปิดแอร์ไงครับมันจะต้องน้อยกว่าครับ อันนี้มันพุ่งทะยานมาเหมือนกับตอนไฟหน้าร้อนเลยครับเงินเงินมันไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าคือมันโป๊ะแตกที่ว่า เราไม่เคยรีเช็คมาก่อนเลยเราถึงรู้เนี่ยฮะ บ้านใคร แบบนี้ก็ลองเช็คดูหน้าบ้านท่านนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าเดือนก่อนเป็นยังไงอะมันมันโป๊ะแตกตอนที่แบบค่าไฟมันสูงกว่าเดือนที่ผ่านมาไงครับ ตอน ผมก็จ่ายอย่างเดียว พี่ก็จ่ายอย่างเดียวอะดอมไม่ไม่เคยได้ได้ได้สังเกต เออ สงสัยต้อง เออต้องสังเกตหน่อยแล้ว เออ เออ ไม่ ได้สังเกตเนาะ อาจจะต้องเทียบกับบิลเดือนก่อนอะไรอย่างงี้นะทางผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหางดงครับคุณบุญสังเออบุญยังนะครับขออภัยคุณบุญยังเนี่ยยอมรับว่าการจดมิเตอร์ไฟฟ้าอาจเกิดการคลาด
การจ้างบุคคลภายนอกมาจด อาจมองตำแหน่งของตัวเลขคลาดเคลื่อนครับ
หากเจ้าของบ้านหรือผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยพบว่าตัวเลขมันไม่ตรงตามจริง
ก็สามารถแจ้งแก้ไขได้โดยยังไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้า
แต่ถ้าชำระเงินไปแล้วเนี่ยยอดที่ชำระเกินจะถูกนำไปหักลบในยอดของเดือนต่อไป
ส่วนความผิดของคนจดมิเตอร์ถ้าพบว่าผิดจริงโอ้โหปรับเยอะจังเลยฮะ
ปรับตั้งห้าร้อยบาทเนี่ย ก็จะมีการปรับห้าร้อยบาทด้วย
นั่นหมายความว่าพวกเราที่เป็นคนใช้ไฟฟ้า